ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไปเมื่อวานนี้

นักร้องลูกทุ่งชื่อดังวัยหกสิบนะคะ
ที่จะทำให้หน้าอ่อนกว่าวัย
จาก หกสิบ เนี่ยจะเหลือประมาณ สามสิบ กว่า
ได้สัมภาษณ์คุณสุรชัยสดในรายการ
ก็พูดถึงการตัดสินใจทำศัลยกรรมใบหน้า
ให้หนุ่มขึ้นตามอัลบั้มใหม่ที่กำลังจะออก

ดังนั้นใจหนุ่มหน้าก็ต้องหนุ่มด้วย
ก็เลยตัดสินใจทำศัลยกรรมดีกว่านะคะ
อย่างที่บอกว่าเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไปเมื่อวานนี้
บอกว่าอยากจะให้ดูสักอายุสามสิบห้าจะพอได้ไหม

บอกว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้นะคะ
หันมารับละครมากขึ้น

มันเห็นชัดคุณอรัชพร

คือคมชัดมากก็เลยอยากจะต้องดูดีอยู่เสมอ
ก็เลยมีการไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมความงาม
ดรเซปิงชัยสาร
คุณสุรชัยก็เลยตัดสินใจ
ผ่าตัดเปลี่ยนใบหน้าให้หนุ่มฟอสหล่อเฟี้ยวขึ้น
ฝีมือทีมศัลยแพทย์ชาวไทย
ก็คือจะต้องถูกมีดหมอคือวันพรุ่งนี้
เป็นการเปลี่ยนความหย่อนยานของกล้ามเนื้อและผิวหนัง

ตั้งแต่ดึงคิ้ว แก้ร่องหวางคิ้วแบบถาวร
หน้าผากให้ตึงทำตาบนทำตาล่าง
ยกหางคิ้วหางตา
ดึงแก้มดึงคางดึงคอ

สุดท้ายปลูกผมใหม่ด้วย
ดรเซปิงบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะ
ศัลยแพทย์ไทยมีความเชี่ยวชาญ
เป็นที่ยอมรับในระดับโลกเลยนะคะ
หรือการรับรองมาตรฐานความปลอดภัย
ซึ่งมีเพียงสองแห่งในโลกเท่านั้น
เราไปฟังบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอน
ที่ให้สัมภาษณ์ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์เมื่อคืนนี้ค่ะ
ผมว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพ

วัยเนี่ยมันไม่สามารถ

นะฮะอันนี้ตั้งใจมาตั้งแต่เราอายุ
ตอนนี้เรื่องของผมเล่นละครเยอะ
ริ้วรอยเนี่ยยิ่งเป็นดิจิทัล

แล้วเดี๋ยวนี้บทพ่อเนี่ยรุ่นน้องซึ่งอายุสี่สิบเนี่ย

กลัวว่าตัวเองจะหลุดไปปู่ ไปตา ไป ไปตาเลย
ดังนั้นคือตัดสินใจเมื่อได้รับข้อมูลแล้วลองดูสักครั้งหนึ่ง
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลองล่ะตั้งใจเลยล่ะ
ผมได้มีโอกาสเจอท่านดรเซปิงเนี่ยครับ
แล้วก็ท่านก็ให้รายละเอียดผมมากมายพอที่ผมจะตัดสินใจด้วยความมั่นใจได้
เราจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง
ในวัย สามสิบห้า เริ่มจากทำอะไรบ้างครับ ใช่ค่ะ
เริ่มจากส่วนของด้านบนเลยนะคะ คือเรื่องของผม ครับ
เราจะปลูกผมให้ใหม่ค่ะ เยอะด้วยทีเดียวค่ะ
ฮะ หลังจากนั้นบริเวณหน้าผากเนี่ยเราจะทำให้หน้าผากเรียบตึงขึ้น

ทั้งสองข้างทั้งหัวและหางคิ้ว

ใช่ค่ะ ตรงนั้นเป็นจุดที่ทำได้ยากมากนะคะ
ซึ่งเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้แบบถาวร

หน้าผากก่อนแล้ว คิ้ว ค่ะ มา หน้าผากมาคิ้วมา มาร่องคิ้ว

ตาล่าง หมดหรือยังครับ ใช่ค่ะ
ยังค่ะ ยังไปไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ ยัง

ก็หลังจากนั้นก็คือบริเวณบริเวณที่เป็นริ้วรอยทั้งหมดเลย

แต่ละจุดเนี่ยเราจะต้องจัดการปัญหานี้ออกไปให้หมดเลยค่ะ

ยิ่งเราอายุเยอะขึ้นก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นครับ
เราต้องเซาะเลาะพังผืดออก
ค่ะ หลังจากนั้นก็มาที่การดูดไขมัน
ทั้งหมดบนใบหน้าเลย
คือจะเอาให้หล่อเนี๊ยบเลย คอก็ต้องทำ
เราจะทำให้กรอบหน้าเดิมของคุณสุรชัยกลับมา

ตอนนี้ลูกชายคุณร็อกกี้ก็อายุประมาณ

ถ้าเปรียบเทียบคุณสุรชัยตอนนี้คุณผู้ชมครับกับลูกชาย

อ่านข้อความด้วยคือด้านซ้ายเนี่ยเป็นคาดการณ์
ในอนาคตโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ว่าถ้าลองลบริ้วลอยลองยกคิ้ว
ยกตาขึ้นในเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์จะออกมา

ขั้นต้นแต่ว่าทีมข่าวเราลองทำภาพประกอบดู

คุณร็อกกี้ คุณสุรบดิน

จะใส่กิ๊งแบบนั้นเลยไหมครับ?

อายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปี แล้วตัดสินใจ
เริ่มทำศัลยกรรมแล้วทำแบบครั้งใหญ่เนี่ย

ที่มีเพียงสองแห่งในโลกเท่านั้นค่ะ
หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยของเรานี่เอง

เขาเป็นประเทศที่เป็นผู้นำด้านศัลยกรรม

ปกติผมหนึ่งผมไม่ดื่มสุรา
ไม่สูบบุหรี่ไม่นอนดึก
ผมคิดว่ามันก็น่าจะควบคู่กับ
ถ้ามาเปรียบเทียบกับเรื่องของ

ผมคิดว่าผมพร้อมพร้อมที่จะ

คุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีก็เลย
ทำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูภาพของคุณสุรชัยสมบัติเจริญ
ภาพอดีตคือซ้ายมือสุดนะคะ
ภาพปัจจุบันคือภาพตรงกลาง
คุณสุรชัยจะหน้าตาเป็นอย่างไร
ต้องบอกด้วยความเคารพว่าหล่อตั้งแต่ในอดีต
และปัจจุบันนี้ก็ยังหล่อมากอยู่นะคะ คือถ้าบอกว่า
ถ้าบอกว่าอายุไม่ถึงหกสิบก็มีคนเชื่อนะ

กลัวคนจะจำไม่ได้ไงอืม
เป็นกำลังใจเพราะว่าวันพรุ่งนี้เข้าห้องผ่าตัดสี่โมงเย็น
หนึ่ง สี่โมงเย็นถึงตีหนึ่งนะคะ
ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหซึ่ง

อยากจะให้คนไทยมองว่าหมอศัลยกรรมในประเทศไทยเก่ง
ไม่ต้องเสียเงินบินไปทำศัลยกรรมในต่างประเทศ
ซึ่งถ้าหากว่าโปรเจกต์นี้ออกมาแล้วก็ได้รับการยอมรับด้วยเนี่ย
ก็จะทำให้สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับธุรกิจการทำศัลยกรรมในประเทศไทยด้วยนะคะ
แล้วก็คุณสุรชัยเองก็บอกว่าก่อนหน้านี้
ไม่เคยคิดจะทำเลยไม่เคยฉีดอะไรเข้าไปในใบหน้าเลย
แต่ครั้งนี้ตัดสินใจทำเพราะว่าเชื่อในฝีมือคุณหมอ
หลังจากพูดคุยกับดรเซปิง ได้พูดคุยถึงโปรเจกต์ Face Off ก็เลยมั่นใจตัดสินใจ ผ่านมีดหมอสักครั้งหนึ่งในชีวิต